มาต่อเรื่องนี้กัน อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นี่ก็จบไม่สวยเช่นเดียวกันนะคะ
เรื่องของความหึงหวงค่ะจังหวัดสงขลาค่ะทหารพรานนะคะ
ก็มีปากเสียงทะเลาะกันนะคะกับภรรยารุนแรงเลยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยจบด้วยการที่เอาปืนจ่อยิงหัวภรรยาคนหนึ่งเสียชีวิตยังไม่พอนะคะ
แม่ภรรยาก็ถูกยิงเสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ข้างๆกันเลย ข้างกันเลย
แล้วก็ยังมีเพื่อนของลูกสาวภรรยาได้รับบาดเจ็บด้วยแล้วตัวเองก็หลบหนีไป
ลงพื้นที่ไปแล้วไปเจอเนี่ยค่ะศพของนางเรียมศรีบาง
อายุห้าสิบแปดปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
เสียชีวิตที่พื้นบ้านนะคะอีกศพหนึ่งคือนางสาวจุธามาศศรีบาง
อายุสามสิบแปดปีเป็นลูกสาวก็เสียชีวิตอยู่ที่ประตูบ้าน
สภาพศพคล้ายกันเลยค่ะถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามิลลิเมตรที่ศีรษะ
อย่างโหดเยี่ยมศพละสองนัดนะคุณนัทพงศ์ ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีนางสาวสุนิสาสุดเสนอายุสิบเจ็ดปี
เป็นเพื่อนของลูกสาวครูปลาก็คือภรรยาที่เสียชีวิตนั่นแหละนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ไหล่ขวาหนึ่งนัดข้อมือขวาหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บ
อันนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคาดกันว่าปัญหามาจากความหึงหวงค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือจ่าสิบเอกพีรพัฒน์อ่อนชาติหรือเขาเรียกกันว่าจ่าแอน
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นทหารพรานสี่เจ็ดนะคะ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่วัดสวนแก้วอำเภอยหาจังหวัดยะลา
เป็นสามีของครูปลานั่นแหละนะคะหลังก่อเหตุเนี่ย
จ่าแอนก็ขับรถเก๋งหลบหนีแล้วรถเนี่ยไปเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ
ตกถนนที่หน้าวัดบาโหยไปต่อไม่ได้
เนี่ยค่ะรถของผู้ก่อเหตุนะคะแล้วทำไงรู้ไหม
ก็ใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ยิงขู่หนึ่งนัด
จี้รถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านบังคับให้พาหนีรถตัวเองไปต่อไม่ได้
จี้รถชาวบ้านให้พาหนีตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวนะคะ
ญาติพี่น้องของผู้ตายค่ะวันนี้ก็นำศพครูปลาและแม่
บำเพ็ญกุศลคู่กันนะคะแน่นอนว่าครอบครัวก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วเขาบอกว่าจะไม่ยอมอภัยให้กับผู้ก่อเหตุนะคะ
ขอให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มมาให้ได้โดยเร็ว
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับลูกสาวครูปลาค่ะเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เล่าบอกว่าจ่าแอนกับแม่เนี่ยอยู่กินกันมาได้ปีนึงยังไม่ได้แต่งงานกัน
ตอนก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยจ่าแอนกลับมาบ้านตอนนั้นในบ้านนั่งอยู่ด้วยกันสี่คน
จ่าแอนมาหาแม่แล้วถามแม่บอกมีคนใหม่ใช่ไหม
แล้วจ่าแอนก็โทรไปหาผู้ชายอีกคนนึง
จากนั้นเดินออกไปหน้าบ้านสักพักกลับเข้ามา
เอาปืนยิงแม่สองนัดเข้าที่ศีรษะจนล้มลงค่ะ
ก็โทรหา โทรหาคนที่เขาคิดว่าเป็นชู้กับแม่ แล้วก็เขาหาเรื่อง แล้วแม่ แม่ไม่พอใจเพราะว่ามัน
แล้วก็ปืนจี้ที่หัวหนูแล้วแม่เท่าเดินเข้ามาพอดีเขาก็เลยยิงแม่เท่าก่อน ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นหนูก็ก็วิ่งไปแต่ตอน ครับผม
ที่ว่ายิงนั้นหนูไม่รู้ว่าเพื่อนโดนยิงตอนไหน

เขามาไว้ อยาก อยากบอกอะไรเขามั้งถ้าเขาดูข่าวมาเลย ไม่ให้ อภัย
หนูอยากให้ครอบครัวเขาเหมือนที่เขาทำครอบครัว
นี่แหละค่ะแม่กับยายของเธอถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ส่วนจ่าแอนคนก่อเหตุเนี่ยมีรายงานบอกว่าเอ่อ
หลังก่อเหตุน่าจะติดต่อให้มีคนมารับไปและคาดว่า
อาจจะหนีกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดตรัง
หรือไม่ก็เก็บตัวอยู่ที่ยะลาซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาทำงานนะคะ
สังกัดกับเพื่อนสนิทตอนนี้พยายามติดต่อแต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้

สะเทือนขวัญจริงๆยิงเสียชีวิตสองศพเลยนะคะครับ